ช่วงนี้เราจะเอาใจคนรักสุนัขนะครับ
ที่อนุญาตให้พนักงานนำสัตว์เลี้ยงแสนรัก

ไปนั่งให้กำลังใจระหว่างเจ้าของทำงานได้

แล้วก็สร้างบรรยากาศที่มีความสุขในที่ทำงานได้
ติดตามเรื่องนี้จากคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ครับ เพื่อนซี้สี่ขาแต่งตัวน่ารักด้วยชุดกิโมโนยูกาตะสไตล์ญี่ปุ่น แถมส่งสายตาบ้องแบ้วสร้างสีสันเรียกความรักความเอ็นดูจากใครหลายคนที่อยู่ตรงนี้ เจ้าขนปุยเดินกันสนุกสนานแบบ
นี้ไม่ใช่บ้านใครนะคะ แต่เป็นออฟฟิศที่ทำงานของบริษัท Click to Beach หรือ แอดยิ้ม บริษัทดิจิตอลเอเจนซี่ที่อนุญาตให้พนักงานนำเพื่อนสี่ขามานั่งให้กำลังใจเวลาทำงานได้ค่ะ
ผู้บริหารบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
การให้พนักงานสามารถนำสัตว์เลี้ยงมาที่ทำงานได้
เพื่อเป็นการคลายเครียดระหว่างทำงาน
ช่วยสร้างสีสันบรรยากาศคลึกคลื้นให้ที่ทำงานแอดยิ้มได้ค่ะ
คนเราไม่เครียดเนี่ยเราก็สามารถทำงานได้ดีมากขึ้น

ก็คือจะสามารถต่อต่อเนื่องยาวนาน

ที่เริ่มมีหมาแล้วมันเหมือนเชื้อไวรัสนะมันจะหยุดไม่ได้
เขาก็จะเอาหมามามากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
วันที่เราไปมีน้องหมาเกือบยี่สิบตัว
หลากหลายสายพันธุ์มาอวดความน่ารัก

โชว์ความสามารถพิเศษให้พี่ที่ทำงานได้ชมกัน
น่ารักน่าเอ็นดูจนเรียกเสียงหัวเราะ
และรอยยิ้มจากทุกคนได้
และนี่ก็คือบรรยากาศของออฟฟิศที่พนักงาน
สามารถนำน้องหมามาเลี้ยงในที่ทำงานได้นะคะ

นอกจากจะช่วยคลายความเครียดแล้วนะคะ

พนักงานที่นำสุนัขมาหลายคนต่างบอกว่า
รู้สึกสบายใจที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงแสนรัก
มาอยู่ใกล้หูใกล้ตาเวลาทำงาน

ป้อนขนมป้อนน้ำน้องหมากันทั้งวันเลยค่ะ

แต่ตอนอยู่ที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานเก่าก็คือแบบไม่ได้มี

มีหมามาทำงานด้วยได้เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเลี้ยง

แล้วที่เนี่ย สัปดาห์หนึ่งมาอยู่ที่นี่ตั้งห้าวัน
เราก็เลยแบบเออเราพามาทำงานด้วยได้

เราก็แฮปปี้ด้วยเพราะว่า ทำงาน

เขาจะอยู่บ้านกันแบบลำพัง
โดยที่แบบไม่มีคนดูไม่มีคนให้อาหารอยู่ที่นี่ก็

มีแต่คนให้ขนมทุกคนรักหมาหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่นำสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงอื่นมาด้วย
แต่สำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับน้องหมา
ก็ยังมีตึกทำงานอื่นที่สัตว์เลี้ยงไม่สามารถเข้าได้อยู่ค่ะ

แต่ละคนก็จะคอยดูแลน้องหมาของตัวเอง
และยังมีรั้วกั้นไม่ให้ไปรบกวนการทำงานของส่วนอื่นๆด้วยค่ะ

การอนุญาตให้พนักงานนำสัตว์เลี้ยงมาที่ทำงานได้แบบนี้
จะช่วยให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
และใช้เวลาอยู่ในออฟฟิศอย่างมีความสุข
เพราะมีสัตว์เลี้ยงแสนรักมานั่งให้กำลังใจอยู่ตลอดนั่นเองค่ะ